เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศอัตราค่าบริการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าออกมาแล้วนะครับ
ราคาจะแพงกว่าครับจะอยู่ที่หน่วยละหกบาท
แต่ราคานี้เฉพาะสถานีชาร์จของกฟผ.เท่านั้น ส่วนสถานีชาร์จของเอกชนก็จะคิดตามเรทของสถานีนั้นๆเฉลี่ยก็อยู่ที่ สี่ถึงหก บาทนะครับ
จนไปถึงจุดสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มันจะไปส่งผลกระทบถึงระบบอินเทอร์เน็ต อาจทำให้เน็ตล่มนานเป็นเดือนเลยนะคุณผู้ชม
และได้ป้องกันดาวเทียมและระบบไฟฟ้าต่าง

ตระหนักได้แต่ยังไม่ต้องตระหนกนะครับ
ส่วนเรื่องนี้รู้ไว้เพื่อไปคุยกับเพื่อนครับ
ในปี สองพันยี่สิบสาม ออกมาแล้วครับ
อันดับหนึ่งของไทยยังเป็นพี่น้องตระกูลเจรวนล
จากเครือเจริญโภคภัณฑ์มีทรัพย์สิน หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านล้านบาทครับ
มีทรัพย์สิน หนึ่งจุดหนึ่งหก ล้านล้านบาท
อันดับสามคือคุณเจริญสิริวัฒนภักดี
อันดับสี่ครอบครัวจิราธิวัฒน์ของเครือเซ็นทรัล
อันดับที่ห้าเป็นคุณสารัฐรัตนาวดี
โดยมหาเศรษฐีไทย ยี่สิบเอ็ด คน
มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นครับเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา
และถ้ารวมความมั่งคั่งของ ห้าสิบ มหาเศรษฐีไทย
ก็ขยับเพิ่มขึ้นเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ